จากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
ตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เรามาดูการรับมือจากทางรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้ทวิตข้อความตั้งแต่เริ่มต้นช่วงสายสายเลยนะคะ

แล้วก็วันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในการประชุมกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
แล้วก็โอ้โหที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเย็นเมื่อวานก็รอบวางระเบิดแต่มันไม่ระเบิดอะ
วันนี้นายกไปก็เลยต้องมีการคุมเข้มเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าท่านนายกให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
นายกไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรประจำปี สองพันห้าร้อย
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแน่นอนมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ
นายกรัฐมนตรีไปถึงก็เดินตรวจแถวกองเกียรติยศวางพันพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่แล้วก็ขึ้นไปประชุมกตร.
แต่ว่าระหว่างเดินขึ้นไปก็คุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะ
นายกรัฐมนตรีประชุมประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่ารับไม่ได้ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
รับว่ากลุ่มที่ก่อเหตุมีความมุ่งหวังให้ประเทศชาติเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
แต่ก็ต้องควบคุมไม่ให้กลุ่มที่ก่อเหตุทำตามสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้สำเร็จ
ยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษเพื่อดูแลสถานการณ์นะคะ
เพราะว่าทุกหน่วยงานร่วมกันควบคุมอยู่แล้ว
แต่ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความเรียบร้อยในสถานที่ราชการและหน่วยงานอื่นๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนะซึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มากนักนะแต่ก็คนเดียวผมก็รับไม่ได้ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ผมก็ได้ให้ตำรวจแห่งชาติได้เข้าไปดูแลที่ว่าเออเขาเดือดร้อนเขาบาดเจ็บตรงไหนแล้วกันยังไงผมไม่อยากให้มีใครเดือดร้อนจากการติดตามการดำเนินการทั้งหมดเมื่อคืนมาเราสามารถจับกุมผู้ต้อง
แล้วคราวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนอยู่
ก็อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
เราก็อย่าเพิ่งไปให้ข้อสรุปเลย
ด่วนให้ข้อสรุปเลยมันเกิดจากอะไรสาเหตุจะทำไมเพื่ออะไร
แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้คิดกันว่าเอ๊ะทำไมห้าปีที่ผ่านมา
เรื่องแบบนี้มันลดน้อยไปหรือแทบจะไม่มีเลย
และทำไมมีในช่วงนี้ท่านต้องมองสถานการณ์ในวันนี้ด้วย
เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

มันก็ต้องไปสอบทบทวนกันด้วยว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับใครบ้าง
ใน อดีตที่ผ่านมาก็ทราบว่ามันมีหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงกับกลุ่มเก่าๆอยู่บ้างนะครับ
แต่ผมก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรไปเลยนะ

ใครที่ทำก็แล้วแต่แต่มันผมถือว่าเป็นคนกลุ่มบุคคลที่ใช้ไม่ได้จริงๆนะ

ห้าจุดห้าพื้นที่ นะก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะ
เพียงแต่ผมขอร้องว่าในขณะที่ผมเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้
ผมขอร้องว่าขอบรรดาสื่อต่างๆอย่าเพิ่งขยายความ
อย่าเพิ่งไป อะไรล่ะสอบถามคนที่มีเกี่ยวข้องมากนัก
ทุกคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะ
พอถามมากมันก็ไปกันใหญ่โต
มันทำให้หลายอย่างมันกระบวนการมันเสียหายเหมือนกัน
จะบอกเชื่อมโยงหรือไม่เชื่อมโยงผมยังตอบไม่ได้นะ
เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมาดูที่ว่ามันเกิดในเวลาช่วงเดียวกันหรือเปล่า
ในเวลาใกล้เคียงกันว่าอาจจะกลุ่มเดียวกันหรือไม่
นะหรืออาจจะมาจากหลายกลุ่มก็ต้องไปดูอีกทีนะจ๊ะ
กำลังอยู่ในช่วงของการอะไรดีใจที่ได้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง

ยังไม่มีอะยังไม่ต้องใช้กฎหมายพิเศษเพราะกฎหมายปกติมีอยู่แล้ว

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเหตุระเบิดแล้วก็เหตุไฟไหม้หลายจุดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
มีความเชื่อมโยงกันทั้งชนิดระเบิดที่เกิดระเบิดขึ้นมีความคล้ายคลึงกันในบางจุด
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนทราบว่าคนร้ายได้มาดูลาดเหลาในพื้นที่ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุและถือว่ามีความเชี่ยวชาญในการประกอบระเบิด
ซึ่งบุคคลที่กลุ่มคนร้ายใช้เป็นที่ใช้งานเนี่ยนะฮะผบตรบอกว่าเป็นกลุ่มคนหน้าใหม่นะครับ
ทำให้ตำรวจไม่มีข้อมูลในระบบแต่ยอมรับว่าบางส่วนมีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พอวางระเบิดเสร็จก็ขึ้นรถเพื่อจะกลับพื้นที่ทันที
เขาต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ และต้องมีการมาดูพื้นที่ก่อน
ขณะนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับผู้ต้องสงสัย
ประเด็นนี้ยังบอกไม่ได้นะครับครับเพราะยังไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะเขาก็เคยขึ้นมาที่ ประจวบทีนะหัวหินครับ
คือตัวจะค่อนข้างชัดเจนว่ามาจากนั่นนะครับ
เฉพาะตัวเจ้าถิ่นที่อยู่ที่เขาอยู่นะฮะบ้าน มาจากนั่น
เพราะว่าเมื่อเขาทำเสร็จแล้วเขาก็เดินทางโดยรถกลับที่
ผมเชื่อว่าจะกลับที่ที่ทางภาคใต้นะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่หนักใจนะครับ ซึ่งเรามีประสบการณ์อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรนะครับ
เราไม่ได้ประมาทนะครับในเรื่องนี้นะครับ แต่คนที่เขาใช้เนี่ย เป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้น นะครับ
เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเนี่ยไม่อยู่ในระบบ
มีฝ่ายตรงข้ามพยายามปล่อยข่าวว่ารัฐบาลไม่สามารถควบคุมได้
ตำรวจไม่สามารถที่จะจับตัวคนร้ายได้ต่างๆนานานะครับนะครับ
เนื่องจากมีการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนอยู่
ปล่อยข่าวแม้กระทั่งบางประเทศจะกลับแล้วอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งเราดำเนินการไปเยอะมากนะครับ
แต่เพียงแต่เราไม่ได้ออกมาให้ข่าวเท่านั้นเอง
แต่วันนี้จำเป็นจะต้องให้ข่าวเพื่อเรียกความเชื่อมั่นความศรัทธาให้กับรัฐบาลนะครับ
แล้วก็การทำงานของตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่าหน่วยงานความมั่นคงจะสามารถดูแลและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างแน่นอน
ก็ฝากถึงประชาชนว่า อย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะขอให้มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ค่ะ ซึ่งการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรในวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่นายกรัฐมนตรีรับตำแหน่งนะคะ
รวจแห่งชาติด้วยนะคะวันนี้ก็เลยคุมเข้มจริงเรื่องของความปลอดภัยโดยรอบตรงนี้นะคะ
ตำรวจวางกำลังตั้งแต่แยกราชประสงค์ไปจนถึงแยกเฉลิมเผ่า
ตำรวจยืนประจำจุดทุกจุดบนสกายวอล์กด้วยนะคะ
คือจุดสูงเนี่ยต้องไปดูแลความปลอดภัยเข้มงวด
ก็อาจจะทำให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
ตกใจที่ต้องเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้จุดตรงนั้นโอ้โห
ห้างสรรพสินค้าเยอะด้วยนะคะแต่ก็ต้องค่ะ
ก็จำเป็นจริงจริงเพื่อความปลอดภัยนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียว
มีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่ด้วยเดี๋ยวจะรายงานบรรยากาศล่าสุดนะ
ตอนนี้เข้ามา คือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนก็ต้องกังวล นะ ใช่
จะกังวลมากหรือว่ากังวลน้อยก็แล้วแต่จะถึงขั้นตื่นตระหนกหรือไม่
มันก็แล้วแต่คนว่าเขาจะเดินทางไปตรงสถานที่ไหน
ถ้าไปในสถานที่ที่มีข่าวว่าเกิดการระเบิดพบระเบิดตรงนี้

เพียงแต่ว่าการกังวลของเราเนี่ยเราจะออกไปไหนมาไหนเนี่ย

ดูว่ามีวัตถุอะไรที่มันน่าสงสัยทีนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กันหน่อย ใช่
มีความคิดเห็นเพิ่มเติมจากหลายฝ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิดในวันนี้นะครับ

ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

ตอนที่มีเหตุการณ์ระเบิดแล้วก็ไฟไหม้หลายจุดในกรุงเทพนะครับ
โดยทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ
ขอประนามผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างสถานการณ์
ทำลายความสงบสุขและภาพลักษณ์ของประเทศไทย
โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบ

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้เข้าไปดูแลพื้นที่
ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายข่าวก็กำลังเร่งสืบสวนขยายผล
เพื่อนำผู้ก่อเหตุและผู้อยู่เบื้องหลังมาลงโทษ
โดยขอให้ให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการทำงานก่อน
ทั้งด้านการข่าวแล้วก็การสืบสวนสอบสวน
แต่พลเอกประวิทย์บอกว่านี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
ส่วนจะเป็นฝีมือของคนกลุ่มเดิมหรือกลุ่มไหนยังไม่สามารถประเมินได้
เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่เกิดมานานแล้ว
และการจับกลุ่มคนร้ายสองคนที่นำระเบิดไปวาง
ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเชื่อมโยงกันหรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกว่า ตรงนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ
ว่าจะเชื่อมโยงหรือไม่นักข่าวก็ถามว่า แล้วมันจะเชื่อมโยงกับการเมืองไหม
หลังจากที่ตอนนี้คอสชก็ไม่มีแล้ว
มาตราสี่สิบสี่ของหัวหน้าคอสชก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวฟังดูนะฮะ ที่เกิดขึ้นเช้านี้เนี่ยค่ะยังยังไม่ได้มีการข่าวเพิ่มเติมใช่ไหม

เป็นเป็นเกิดมาในลักษณะ เรายังไม่เรายังไม่รู้ว่าคนเดียวสองคนนี้
หรือว่ามีแบบมีพวกอื่นทำอีกนะ เราประเมินว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ก็ก็จะต้องก็สร้างสถานการณ์แน่นอนนะ
ไม่รู้เหมือนกันขอขอเวลาขอเวลาให้สืบสวนหน่อยนะ
ทีนี้ค่ะทั้งพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์ก็สั่งเพิ่มมาตรการ
เรื่องของความปลอดภัยป้องกันสถานที่สำคัญต่างนะคะ
ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะก็มีการเพิ่มตำรวจประจำประตูแต่ละป้อม
ก็ให้มีการตรวจสอบพื้นที่ของตัวเอง
สังเกตบุคคลที่ผ่านไปมาว่านำสิ่งของมาวางเพื่อสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะคะ

ส่วนผู้บัญชาการทหารบกนะครับต้องถามท่านนี้นะฮะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ด้านความมั่นคงนะครับ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ ผู้บัญชาการทหารบกอีกฐานะหนึ่ง
ท่านเป็นรองผู้มนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
บอกว่าฝ่ายความมั่นคงได้แจ้งเตือนมาระยะหนึ่งแล้ว
โดยได้ประสานงานทั้งกอรมนเหล่าทัพตำรวจสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะมาเกิดขึ้นในช่วงนี้

หลังจากเกิดเหตุที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เกิดเหตุอีกหลายที่
พลเอกประยุทธ์ได้โทรศัพท์สายตรงไปยังพบตรและพบเหล่าทัพ
ควบคุมดูแลสถานการณ์เพราะกังวลว่าจะเกิดเหตุตามมา
คือจุดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดแล้ว
นายกก็โทรมากำชับทุกฝ่ายแล้วว่าให้ระวังจุดที่สองจุดที่สามนะ
แต่มันก็เกิดขึ้นจนได้นะฮะท่านพบทบบอก
พลเอกอภิรัตยังตั้งข้อสังเกตว่ารูปแบบการก่อเหตุที่เกิดขึ้นในการวางระเบิดที่กรุงเทพครั้งนี้
คล้ายกับที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าสี่เก้า ซึ่งเป็นกลุ่มคนเดิมๆแนวคิดเดิมๆมาจากสำนักเดิม
ที่เคยก่อเหตุระเบิดป้อมตำรวจหลายจุด ซึ่งถือเป็นสิ่งบอกเหตุว่าอาจมีครั้งต่อไป
แต่ขอให้มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์และฝ่ายความมั่นคงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือจะมีฝ่ายการเมืองหรือพวกไม่หวังดีกับประเทศ
มาใส่ความว่านี่คือการทำกันเองของฝ่ายความมั่นคง
ขณะเดียวกันไม่อยากให้มองว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่หน้าหน่วยทหาร
ถือว่าเป็นการท้าทายพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนี้แบ่งงานรัฐบาลใหม่
คุมทั้งทหารและตำรวจเพราะคนที่จะทำต้องหาช่องโหวอยู่แล้ว
และต่อไปอาจนำมาใช้เพื่อหวังผลทางการเมืองก็ได้
ทีนี้ค่ะมาดูมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะที่ตอนนี้ก็ต้องคุมเข้มมากยิ่งขึ้น
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลที่ที่ทำการพักพลังประชารัฐ
รวมไปถึงทางกรทมก็มีการยกระดับเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยก็จะมีเพิ่มตำรวจประจำแต่ละประตูของแต่ละป้อม
ก็จะมีการสังเกตคนผ่านไปมาค่ะว่ามีการวางสิ่งของเพื่อสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
กลางคืนก็จะเพิ่มสายตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีชุดปฏิบัติการทั้งในและนอกเครื่องแบบ
พรรคพลังประชารัฐก็มีตำรวจประชาชื่นนะคะส่งตำรวจไปดูแลความปลอดภัยเพิ่ม
มีตำรวจนอกเครื่องแบบมีอุปกรณ์ตรวจหาวัตถุอันตรายไปตรวจสอบ
เพราะว่าเขามีประชุมกันประชุมแก่นำพักนะคะแล้วก็มีรัฐมนตรีหลายคนต้องไปร่วมประชุม
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ตั้งศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์ค่ะตั้งทีมผู้บัญชาการเหตุการณ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ก็รายงานความคืบหน้าเป็นระยะมอบหมายสำนักการจราจรและขนส่ง
คือต้องพร้อมเรียกดูข้อมูลได้ตลอดเวลาค่ะ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ขอประนามการก่อเหตุความรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์
นายพุทธิพงศ์ปุณการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็บอกว่าทางกระทรวงจะตรวจสอบการเผยแพร่ข่าว
กระบวนการใช้สื่อโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบ
เฝ้าระวังข่าวเกินจริงที่อาจจะทำให้สังคมตื่นตระหนก
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ก็ประนามการก่อเหตุเรียกร้องไปยังผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เร่งหาตัวคนทำผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุด
แต่คาดเดาไม่ได้ว่ามีเป้าหมายเกี่ยวข้อง
กับการเมืองหลังคอสชหมดอำนาจหรือไม่
ถึงบอกว่าคนที่ทำเนี่ยจะหวังผลอะไร
ที่เร็วมากที่เอาชีวิตประชาชนมาเป็นเดิมพัน
มาเป็นเครื่องมือแบบนี้เนี่ย คงจะยอมกันไม่ได้คงจะปล่อยกันไว้
เบี่ยงเบนประเด็นที่รัฐบาลกำลังถูกโจมตีหลายเรื่องในขณะนี้
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกัน
และขอเป็นกำลังใจให้กับฝ่ายความมั่นคงในการหาตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว
รวมถึงสถานที่ก็เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันทั้งหมด
โดยเฉพาะ เกิดเหตุในช่วงที่นายกเข้ามาดูแลงานทางด้านความมั่นคงด้วยตัวเอง
เทคโนโลยีการปฏิบัติการลักษณะแบบนี้มันเรียนรู้ได้ง่าย

มันก็อาจจะมีกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้น
มาดำเนินการได้ครับผมครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูบรรยากาศ
ล่าสุดที่บริเวณแยกราชประสงค์กันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเรายังอยู่ที่นั่นเพราะว่าเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ก็มีรายงานว่าพบวัตถุต้องสงสัยก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบ
แล้วที่บริเวณดังกล่าวก็มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันเยอะ
เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนไหวเป็นจุดเฝ้าระวังด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ความวุ่นวายความปั่นป่วนต่าง
เราไปติดตามจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
รายงานสดมาจากแยกราชประสงค์ค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ
ขอบคุณคุณเขมสอนคุณภาคภูมินะครับ
ตอนนี้ผมมายืนประจำการรายงานสดอยู่ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ตอนนี้ด้านหลังของผมเนี่ยคือบริเวณสารพระพรมนะครับ
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะสามทุ่มสิบห้าแล้วเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ทางนักท่องเที่ยวนะครับก็ยังคงเดินทางเข้ามาที่นี่เนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีประมาณพอสมควรนะครับ
จริงเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย
ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งจุดที่ผมยืนรายงานนะครับ
เป็นบริเวณทางเท้าเนี่ยที่จะเป็นทางเชื่อมระหว่างเดินจากทางศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
เห็นว่าบางตาอย่างนี้เนี่ยจริงเนี่ยเมื่อหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่แล้วก็มีภาพแบบนี้นะครับ
ต้องบอกจริงว่าคือวันนี้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยลงผมได้มีการพูดคุยกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็กลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยการที่เป็นช่วงต้นเดือน
แล้วก็เป็นช่วงเงินออกจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีคนไทยเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยเข้ามาบริเวณตรงนี้เป็นอย่างมาก
และสาเหตุนะครับต้องบอกว่าที่ผมมายืนเกาะติดสถานการณ์ที่บริเวณตรงนี้นะครับก็เพราะว่าช่วงเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมา
มีเจ้าหน้าที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยที่อยู่ในกระเป๋าสีดำนะครับวางไว้บนรถจักรยาน
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบกลับพบเป็นเอกสารประจำตัวกับอุปกรณ์การปั่นจักรยาน
อีกทั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับต้องบอกว่ายังมีเหตุการณ์ความไม่สงบในศูนย์การค้าชื่อดังอีก สอง จุดนะครับในพื้นที่ของสน.ปทุมวัน
ซึ่งเหตุการณ์นั้นต้องบอกว่าโชคดีครับที่เกิดขึ้นในร้านขายสินค้าและก็เกิดในห้าง
เวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วงเวลาตีสี่ด้วยแรงระเบิดในเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่ก็เลยไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยตลอดทั้งวันวันนี้ก็เกิดเหตุระเบิดแล้วก็มีการวางระเบิดรวมไปถึงวัตถุต้องสงสัยหลายพื้นที่ทางธุรกิจแล้วก็ทางแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ที่ผมได้มีการไล่เลียงสถานการณ์ไล่เลียงพื้นที่นะครับก็คือจุดที่หนึ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยมีการไปพบลูกแรกอยู่ที่ฝั่งประตูทิศตะวันออกบริเวณถนนทางเข้าพื้นที่ศูนย์ราชการอาคารบี
ลูกที่สองก็คือฝั่งทิศตะวันออกเช่นเดียวกันแต่เป็นบริเวณถนนทางออกของศูนย์ราชการอาคารบี
จุดที่สามเป็นบริเวณศาลพระพรหมซึ่งอยู่ทางเชื่อมระหว่างศูนย์ราชการกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับแล้วก็ลูกที่สี่อยู่ที่บริเวณสระบัวใกล้กับกองบัญชาการกองทัพไทย
ได้จุดต่อไปครับบริเวณซอยพระรามเก้าเกิดระเบิดภายในซอย
พระรามเก้าแยกห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นระเบิดปิงปองทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาด
เขตสวนหลวงนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสองคน
แล้วก็ก่อนที่จะมีการเก็บกู้ได้อีกสองลูก จุดต่อมาครับ
ก็คือบริเวณสำนักประหลัดกระทรวงกลาโหม
ที่บริเวณศรีสมานซึ่งจุดนี้เป็นระเบิดแสวงเครื่อง
ต่อมาเนี่ยช่วงบ่ายนะครับก็คือบริเวณรถไฟฟ้าสาราแดง

โดยบริเวณการป่วนทั่วกรุงเทพวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข้อมูลอีกด้วยนะครับ
ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยเนี่ยตลอดทั้งวัน
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณปากซอยพระหลโยธิน สี่สิบสี่ อันนี้เป็นช่วงเย็นแล้ว
แล้วก็บริเวณตลาดนัดสวนจตุจักรบริเวณประตูที่ ยี่สิบแปด
แล้วก็บริเวณท่าเรือยอดพิมารถนนจักรเพชร
คุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงไม่สามารถสรุปแล้วก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับ
ทางกลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร
ในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ

ขอให้พี่น้องประชาชนตรวจเช็คข่าวสารให้ถูกต้อง

เพราะว่าบางทีก็เป็นข่าวปลอมบางทีก็เป็นข่าวลวงนะครับ
นี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ในการเสพข่าวด้วยนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกราชประสงค์
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ค่ะขอบคุณคุณณัฐพงษ์ด้วยนะคะอย่างที่คุณณัฐพงษ์บอกแหละค่ะเรา
รับข่าวจากโลกออนไลน์เร็ว ก็จะมีรายงานว่าพบวัตถุต้องสงสัยตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นช่วงเย็นหลายที่เลย นักข่าวของเราก็เลยยังอยู่ในพื้นที่เบื้องต้นก็เป็นเพียงวัตถุต้องสงสัย นะคะ ครับ อืม อ่า คือรับข่าวมาเร็วๆอ่านได้ฮะ แต่อ่ ย่าเพิ่งรีบแชร์ ใช
นะคะ เอาให้ชัวร์ก่อนนะครับ
ทุกผู้ชมครับแยกราชประสงค์เมื่อสักครู่นี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปรายงานสดมาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในที่ที่เคยเกิดเหตุระเบิดในพื้นที่กรุงเทพ
ทีนี้พอมีวันนี้อีกเนี่ยเราไล่ย้อนลงไปดูหน่อยว่า
เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มากี่ครั้งนะครับในช่วงไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ปีห้าแปดเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะอ่ามีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มีผู้บาดเจ็บสามคนนะครับจากนั้นเจ็ดมีนาคมห้า
คนร้ายปลาระเบิดเข้าไปที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เมษายนห้าแปดนะครับเกิดระเบิดคาร์บอมที่ชั้นใต้ดินศูนย์การค้า
อันนี้มีนอกพื้นที่กรุงเทพด้วยนะครับ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมีระเบิดเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกราชประสงค์
ซุกเอาไว้ในท่อบริเวณสารเท้ามหาพรมซึ่งเหตุในครั้งนี้เนี่ยใหญ่มาก
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบศพบาดเจ็บอีกหนึ่งร้อยหกสิบสามคนนะฮะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับ สิบแปด สิงหาคมครับ
มีระเบิดใกล้กับท่าเรือสาธรณ์ฝั่งพระนคร ระเบิดภายในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับ ค่ะส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ห้า เมษายน
เกิดระเบิดไปบอมนะคะหน้าอาคารสำนักงานสลากถนนราชดำเนิน
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบระเบิดไป๊บอมเช่นเดียวกันที่หน้าโรงละครแห่งชาติ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นระเบิดซุกอยู่ในแจกันดอกไม้อะค่ะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นั้น ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีที่แล้วนะครับ ไม่มีเหตุระเบิดที่เชื่อมโยงกับเรื่องของทางการเมืองและความมั่นคงเกิดขึ้นเลยนะฮะ ค่ะ
แต่มาปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ
วันนี้ฮะสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับตามที่เรารายงานไป
ถ้าไม่นับเมื่อวานหนึ่งสิงหาคมที่พบวัตถุต้องสงสัยแต่ไม่มีการระเบิดเกิดขึ้น นะคะ
จากเหตุการณ์ที่มีเหตุระเบิดกลางกรุงหลายจุดเนี่ยนะคะแน่นอนคอหุ้นคอนักลงทุนเขาจะรู้ดี
เหตุการณ์แบบนี้หุ้นตกคือใช้คำว่าดิ่งเลยดีกว่าเพราะว่าหุ้นตกลงค่อนข้างเยอะนะคะ
คือหุ้นตกมันมีปัจจัยหลายอย่างปัจจัยภายนอกปัจจัยนอกประเทศปัจจัยภายในประเทศ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดภาคเช้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จุด
ลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายตามหน้าจอเลย หกพันห้าร้อย กว่าล้านบาท
จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ปิดภาคบ่ายค่ะ ครับ
อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุด ลดลง สิบห้าจุดศูนย์สี่ จุดนะคะ
มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนะคะคือนักวิเคราะห์เรื่องของตลาดหุ้นเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ระเบิดกลางกรุงเทพหลายจุดเนี่ยค่ะ
มันเป็นตัวกดดัชนีในวันนี้แต่เชื่อว่าถ้าสถานการณ์ไม่ยืดเยื้อก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทย
ฟื้นตัวได้ในสัปดาห์หน้าแต่ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบอะค่ะ
หุ้นก็จะดิ่งลงเป็นแบบนี้อยู่เสมอนะคะ
ก็แล้วแต่ว่าจะติดต่อกันกี่วัน เคยนานที่สุดก็คือตกลงห้าวันใช่
จากมูลเหตุเกี่ยวเรื่องแบบนี้นะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็รอดูเปิดตลาดนะฮะ
ทีนี้วันนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่จังหวัดตรังนะครับ
ใกล้บ้านคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรซะด้วย
คนก็เลยคิดว่ามันจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์วางระเบิดในกรุงเทพหรือเปล่า
นี่ครับท่านผู้ชมครับต้องไปเก็บกู้กันนะฮะ
โมงครึ่งที่หน้าโรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่งบนถนนวิเศษกุลตำบลทัพเที่ยง
ใกล้สี่แยกวังตอในเขตเทศบาลนครตรังนะครับ
ห่างจากบ้านพักของคุณชวนไปแค่ประมาณหกร้อยเมตร
มีคนไปเจอวัตถุต้องสงสัยแบบนี้ครับ
เป็นขวดน้ำอัดลมห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำ
แขวนอยู่บนต้นพิกุลนะ ที่แรกในแขวนอยู่นี่ครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารนะครับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
ต้องมาเคลียร์สถานการณ์นะฮะ
พลตำรวจรีนุกูลไกรทองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
สั่งปิดถนนเส้นนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ปิดตั้งแต่แยกหอนาฬิกาผ่านหน้าบ้านของคุณชวน
มาถึงสี่แยกวังต่อแล้วให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
เข้ามาตรวจสอบใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
คือก็แน่นอนว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกใจ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมีระเบิดมาวางแถวนี้ด้วยเหรอ
หลายคนนี่แบบบ้านใกล้นี่ออกจากบ้านก่อนดีกว่า
อ่าเพราะว่ามันเคยมีเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ใจกลางเมืองตรัง
ตอนนั้นมีเหตุระเบิดช่วงบ่ายสิบเอ็ดสิงหาคมปีห้าเก้า
คนเสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บเจ็ดราย

เป็นแค่ขวดน้ำอัดลมพลาสติกห่อด้วยถุงดำแล้วก็ใช้เชือกผูกติดเอาไว้กับต้นไม้
เป็นลักษณะของการดักจับมดดักจับแมลงค่ะ

คือแถวนั้นเนี่ยจะมีนักเรียนไปเรียนกวดวิชาเยอะ
ก็จะมีเศษอาหงอาหารเหลือทิ้งไว้ตามคนต้นไม้อะ
มันเลยเป็นแหล่งอาหารของมดของแมลงจำนวนมาก
ทีนี้เพื่อความมั่นใจก็เลยมาตรวจสอบ
แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าใครเอามาแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
เบื้องต้นเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการสร้างสถานการณ์ป่วนเมืองอะไรเลย

คือถ้าแขวนไว้บนต้นไม้มดแมลงมันก็ไปตอมตรงนี้
ใช่แทนที่มาตอมเศษอาหารข้างล่างเดี๋ยวไปกัดคนค่ะ